สวัส
สดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
ในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกันแบบนี้วันจันทร์เนอะ

บ่ายสามครึ่งเปิดมาดูเราปั๊บ
หลับปุ๊บเลย อย่าเพิ่งหลับ
ขาดดีเอ็นหลังนี่สบายเลย
วันก่อนคุณก็บ่นว่าอากาศร้อนวันนู้นก็บอกว่าฝนตก

พอดีเป็นคนที่ไม่มีความพอดี
เออเอาเป็นว่าใครก็ตามจะรู้สึกร้อนหนาวฝนยังไงก็ตาม
วันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าวเด็ด สบัด ข่าว เด็ด
หนุ่มคนนี้คลั่งจนหลอนคิดว่าเพื่อนบ้านซ่อนเมีย
ไล่เผาจักรยานยนต์ทำลายข้าวของ
โจรสายกรีดกรีดผ้ากันเปื้อนแม่ค้าตอนหลับลึก
งานนี้เนียนแต่ไม่รอด
ชายหนึ่งหญิงสาม
งานนี้หญิงสาวเขา รวม ตัวกัน มาขอ หนุ่มด้วยนะ ผมจะเป็นภาพ สื่อ หรื
เอาละครับยังส่งข้อความมากันได้นะเดี๋ยวเราจะอ่านกันนะฮะ

คุยกันอยู่สองคนบางทีก็เถียงกันบ้าง

อยากให้คุณผู้ชมเป็นกรรมการกลางห้ามพวกเราหน่อยละกันเนาะ

ทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เขาไปเจอกับหินรูปร่างประหลาด หัวของมันเนี่ยนะ มีอีกแล้วเหรอ
กับหัวงูเลย เฮ้ย หัว งูเหรอ เฮ้ย เออจริงด้วยคุณ เอา เอาดูสิดู ดิเหมือนไหมล่ะ เนี่ยครับขนาดเบ้อเร่อเท่อเลยครับเขาบอกว่า อยู่ๆมันโผล่ออกมาโผล่ออกมาจากเทือกเขา รูปร่างคล้ายกับหัวงูยักษ์ไอ้ที่ เห็นเนี่ย อุ้ยอืออืม

ดูเป็นหัวอย่างอื่นนะคุณชนะเป็นหัวพญานาคอย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่าพญานาคก็จะต้องมีมีอะไรนะ
มันมันอาจจะต้องดูเป็นเกล็ดกว่านี้หรือเปล่าแต่เราก็ไม่ชัวร์ไง
เรื่องของเรื่องนะบริเวณตรงนี้คือถนนสายใหม่พื้นที่บ้านแม่ยะน้อย
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
พอรู้แบบนี้แล้วเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเมื่อวานนี้เลยนะคะ
ไปวัดขนาดของหินก้อนนี้อะวัดกันดูค่ะได้ประมาณเจ็ดเมตรเศษนะ
แล้วก็บอกว่าเออดูแล้วก็ดูอีกดูอีกก็ดูแล้วดูไปดูมาเหมือนหัวงูยักษ์จริง
ก็เลยคิดว่านักท่องเที่ยวที่เป็นคนชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติแวะมาดูหน่อยไหม
เพราะว่าจุดนี้ก็อยู่กับใกล้กับจุดชมวิวอะค่ะ
ผมจะบอกแบบนี้ผมว่าต้องจัดพื้นที่ให้ดีนะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังไงไอ้หินตรงนี้มันยื่นมาจะติดถนนอยู่แล้ว
แล้วมันเป็นเหมือนช่วงทางโค้งด้วย
ถ้าหากว่ายังไงจอดรถอยู่นี่ต้องอันตรายนะ

ฉะนั้นควรจะต้องจัดพื้นที่ที่จะเข้าไปดูให้ดีเลยนะครับ
ซึ่งจุดนี้นะอยู่ไม่ไกลจากที่ทำการของอุทยานเนี่ย

อาจจะได้รับความนิยมเอาง่ายถ้าคนที่เขามีความเชื่อ
มีโอกาสนะจะมายกมือกราบไหว้ขอพงขอพรกัน

ก็เป็นไปได้เดี๋ยวจะเหมือนที่บึงกาล

แต่ต้องจัดระเบียบให้ดีผมย้ำตรงนี้เพราะมันติดกับถนน
ใช่ค่ะจะมาถ่ายรูปบางทีมันก็อาจจะกีดขวางการจราจร
มันก็แปลกดีนะอยู่มันโผล่ออกมาอย่างนี้ได้ไง
จริงอาจจะแบบมีอย่างนั้นอยู่แล้วแต่เพียงแค่เราอาจจะสังเกตเห็นเนาะ
เออแต่ว่าทุกอย่างมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่ามันเหมือนจริงค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเบรกนี้มาติดตามข่าวกันแบบยาวไปเลย
อย่าได้ง่วงอย่าได้หลับอย่าได้หาวนอนใดทั้งสิ้น

พลาดเรื่องราวที่เราเล่าสู่กันฟังค่ะ

มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหคุ้มคลั่ง
เหตุเพราะว่าหาเมียกับลูกไม่เจอ

คุ้มคลั่งหนักเลยทีเดียวทำลายข้าวของอีกต่างหากสุดท้าย
ตำรวจต้องบุกไปจับแบบนี้ครับ
กอดเอาไว้แบบนี้แล้วนะ ยังไม่ยอมอะ เนี่ยบอกพี่ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ ค่ะ เนี่ย
ไปไม่ไปยอมยอมปล่อยปล่อยไป โอ้ยคุณนั่นแหละค่ะต้องหยุดก่อนนะ
แต่เรื่องของเรื่องเจ้าหน้าที่เขาเกลี้ยกล่อมเจรจากับผู้ชายคนนี้ที่คลุ้มคลั่งก็คือคนที่ใส่เสื้อสีแดงคนนี้นี่แหละ
แล้วเตรียมนะพาขึ้นรถตำรวจสายตรวจไปด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เจรจาเลยครับคุณชิสา
ใช่ค่ะเอาไปดูที่มาของเรื่องราวนี้กันหน่อยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์หมู่บ้านเจดีโคใหม่
พื้นที่หมู่เจ็ดตะบนมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อช่วงสายวันนี้แหละค่ะ
หนุ่มเสื้อแดงเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีนะ
เอาดูดูเสื้อแดงกางเกงขาสั้นนะ
ส่วนไอ้เสื้อแดงที่เขากดนั่นตำรวจ
นะเนี่ยค่ะเขาต้องคุมอาการของผู้ชายคนนี้ที่คลุ้มคลั่งสุดเนี่ยเอากุญแจมือมาแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องเรียกว่าจับกลุ่มโดยด่วนเลยเพราะว่าผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งเหลือเกิน
ใช้ก้อนหินเนี่ยปลาแล้วก็ใช้อาวุธอย่างมีดดาบเนี่ยไล่ฟันคนไล่ฟันชาวบ้าน
แล้วก็ไปฟันรถจักรยานยนต์และรถกระบะของเพื่อนบ้านเสียหายไปหมดเลย
เท่านั้นยังไม่พอคุณชิสา
เห็นเขาบอกว่ายังไปจุดไฟเผารถจักรยานยนต์
วอดเสียหายไปหนึ่งคัน เฮ้ย
อไซค์ไหม้หมดเลย โอ้โหจากสีดีๆเปลี่ยนเป็นสีดำเลยครับ ละลายเลยล่ะคะคุณ
เอ้าเจ้าหน้าที่นะครับเขามาก็ช่วยกันดับเพลิงได้ทัน
แล้วก็แจ้งให้กับตำรวจภูทรแม่สอดเข้ามาช่วยระงับเหตุก่อน
ต้องไปถามว่าใครล่ะเป็นเจ้าของรถคันนี้ไปสืบทราบจนเจอว่าเป็นของนายมานพทองเฟื่องนะ
นายมานพเจ้าของรถที่เสียหายบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับญาติญาติรวมเก้าคน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเล็กเนี่ยก็นอนพักผ่อนอยู่ในบ้านนี่แหละ
แต่จู่ค่ะได้ยินเสียงดังคล้ายกับของแข็งหล่นใส่รถกระบะตกอกตกใจค่ะก็เลยออกมาดู
ปรากฏว่าเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยถือมีดดาบไล่ฟันรถฟันประตูบ้านอย่างคลุ้มคลั่ง
ทุกคนตกใจมากเลยค่ะก็เลยรีบพากันหนีตายออกหลังบ้านบางออกประตูหน้าต่างว่ากันไป
คุณผู้ชมดูสิช่วงนี้เป็นช่วงที่เขายังคุ้มคลั่งอยู่เลยนะตำรวจมาแล้วยังไม่ยอมอะ
แล้วทุกคนก็อยู่ห่างอย่างห่วงนี่นะคะถามว่าแล้วทำไมเขาถึงคลุ้มคลั่ง
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการเข้าใจผิดคิดว่าตัวนายมานพเนี่ยซ่อนลูกเมียของเขาเองไว้ภายในบ้านนะคะ
โอ้โหเมียกับลูกนะไม่ใช่สิ่งของจะมาซ่อนกันได้
นั่นสิ โอ้โหเอาอย่างนี้ครับเขายังบอกอีกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้หลายครั้งแล้ว
คนในชุมชนกลัวไปหมดแล้วแล้วต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นภัยสังคม
อุ้ยเนี่ยค่ะไม่รู้อะไม่รู้ว่าไปคุ้มคลั่งมาเพราะไปทานอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
หรือเป็นเพราะความเครียดจัดจนควบคุมตัวเองไม่ได้
แต่ปัญหาคือมันทำให้ชาวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วย
แล้วทำลายข้าวของด้วยนะเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กันว่าอะไรเสียหายกันบ้าง
ค่ะ นะยังไงก็อยากให้ลูกเมียช่วยกันดูแลด้วยนะคะ
ครอบครัวนะพูดคุยกันดีเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ชนบุรีเขาบอกโอ้ทนไม่ไหวเลย
หนุ่มคนนี้เมาเหล้าทีไรก็เปิดเพลงเสียงดังชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันไปหมดเลย
พอแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้เปิดเพลงเขาไม่ได้เมา
เอาเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองชนบุรีก็ออกมาระงับเหตุแล้วค่ะเพราะว่า
มีชาวบ้านเขาแจ้งว่าเกิดการทะเลาะวิวาดกันภายในหมู่บ้านสุขสราน
อยู่ที่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ

กำนันตำบลหนองข้างคอกอย่างกำนันขวัญชัยเดชชีวะก็ไปร่วมด้วยค่ะ
กำนันก็มาด้วย ก็ไปเจอว่าชาวบ้านกำลังทะเลาะกับใคร เออ
นายจุมพลอายุสามสิบแปดปีเขาน่ะดื่มสุราอยู่ในบ้าน
ชาวบ้านบอกว่านี่จุมพลนะจุมพล
ชุมพลชอบเปิดเพลงดังไม่เกรงใจใครเลยครับคุณเจ้าหน้าที่
ยิ่งเวลาเมาจุมพลหาเรื่องท้าทายจุมพลจะต่อยคนในหมู่บ้าน
เลยเอือมละอาไม่ไหวแล้วแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร
เพราะจุมพลบอกว่าจุมพลรู้จักคนใหญ่คนโต
เอาละพอได้ข้อมูลแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจากับจุมพลแหละ
แต่จุมพลก็อ้างนะว่าโอ้โหคุณตำรวจผมไม่ได้เมา
ไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังรบกวนใครนะ
มีแต่คนอื่นแหละที่จะมาทำร้ายตัวเขาเอง

เขาบอกแบบนั้นส่วนคุณตำรวจก็เลยไปคุยกับอีกคนนึง
ก็คือเป็นแม่ของนายจุมพลเนี่ย
แม่ก็บอกพยายามห้ามแล้วแต่ว่านายจุมพลน่ะ
เมาแล้วก็เปิดเพลงดังจริงแหละค่ะคุณตำรวจ
ไม่มีอะไรแต่อย่ามาใช้อาวุธกับผมแค่นั้นนะครับ
ที่เขาว่าเราเราเปิดเพลงเสียงดังลั่นซอยจริงป่ะครับ
มันก็ดังนะแต่ผมไม่ได้เปิดทุกวันอะ
ผมเปิดให้ฟังตอนนี้ก็ได้มันไม่ดังนะครับ

แต่พวกเขาฝั่งนู้นเยอะผมคนเดียวนะพี่
พี่ชื่ออะไรอันนี้แล้วแต่พวกพี่นะ

ก็ทะเลาะปัญหาไม่รู้ว่ามันก็แขวะกันไปแขวะกันมา ไม่เป็นไรผมแล้วเขานักข่าวพี่เขานักข่าวแม่ ครับ พูดก็พูด อืม เขาเมาแล้วเขาก็แบบ แล้วอย่างนี้จะ

ก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยก็บ้านผมอะพี่บ้านผมพี่จะให้ผมอยู่ไหนอะ อ้าวดูจุมพลบอกก็บ้านผมอะเออ

ว่าเดี๋ยวก็เขาเมาแล้วเขาก็เป็นแบบนี้

แสดงว่าคนเมาเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ตัวจริง
ก็เหมือนว่าเมาไหมถามว่าเมาไหม
บอกไม่ได้เมาแต่แบบว่าพูดจาลิ้นเปรี้ยแล้วนะ

เอาแต่อย่างนี้ละกันนะครับทางตำรวจแล้วก็กำนันเนี่ย
ก็ทำการเจรจากลายเกลี่ยให้ในเบื้องต้นก่อน
ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป

มันจะมีภาคสองภาคสามภาคสี่ต่อมาอีกหรือเปล่า

จนเป็นเหตุให้เมาประพฤติวุ่นวายนะ

ปรับเปลี่ยนหน่อยก็ยังดีนะจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขนะครับ
ฝากเตือนกันนะ ใช่ไม่อยากจะให้มีปัญหากันเนอะ
ครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
เขาบอกว่าชาวนาเนี่ยเผาต่อสั่งข้าวใกล้
ที่บริเวณหมู่บ้านจัดสรรทำเอาชาวบ้านเขาหวาดภาวะ
ต้องให้เห็นภาพถึงจะรู้ว่าภาวะแบบไหนครับ
ดูนะครับเผานา ข้างๆหมู่บ้านและลมขนาดนี้
ถ้าไหม้เข้าบ้านจะทำยังไง โอ้โห มันเป็นพายุเพลิงแล้ว
คุณดูค่ะ โอ้โหเผาอย่างนี้เลยเหรอครับ
กว่าไฟป่าอีกน่ากลัวจริงจริง ใช่ไงคือถ้าเราเห็นแล้ว
มันเป็นกองไฟเล็กอุ้ยสบายสนุกน่าจะดับได้
ร้องเพลงเหมือนเรามีไฟไฟไฟได้เลยแต่คุณดู
นี่มาเรามีไฟไฟไหม้หมดแล้ว โอ้ยแล้วมันอยู่ข้างข้างบ้านนะ
คุณชนะ มันจะมาไหม้บ้านเราหรือเปล่าถูกต้องคุณ
สิครับมันจะไหม้บ้านไหมล่ะครับมันมีโอกาสเลยนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ในอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี บอกว่าชาวนาที่เนี่ย
เขาเผาแบบนี้ทุกรอบนั่นแหละก่อนที่จะไถนา
แล้วไฟเนี่ยมันก็จะลุกลามต่อสั่งข้าวจนมาติดถึงริมกำแพงบ้าน
ทุกครั้งโอ้โหแล้วเคยร้องเรียนไปแล้ว
มีเจ้าหน้าที่เดินมาดูแล้วเออ
ก็เดินกลับไป ว่าอย่างนั้นนะเจ้าของบ้านเขาบอกอย่างนั้น เอ้า เหรอ
ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ไอ้สิ่งที่มีโอกาสจะเปลี่ยนคืออะไรเปลี่ยนมาไหม้บ้านนะสิ
เดือดร้อนเลยสิคะแบบเนี้ย ก็ถ้าลมมันแรง
เอาไฟเนี่ยนะมันปลิวขึ้นมาสักนิดนึงแล้วถ้าเกิดในบ้านอะ
ตรงนั้นมันมีกองที่แบบว่าสามารถติดไฟได้
มีโอกาสที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้เลยนะครับ เนี่ยแหละค่ะ
เรื่องนี้จะอยู่เฉยทำใจเย็นไม่ได้นะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามที่อบตไซน้อยค่ะ อืม
ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าได้เรียกนายหมู่ชาวนานะคะ
ที่เผานาในคลิปมาคุยกันแล้ว
ในหมูในหมูบอกว่าต้องการเผาทำลายวัชพืช

แล้ววัชพืชแถวนั้นก็เยอะต่อสั่งข้าวก็แยะ
มันก็ลุกลามแบบนี้ไง อะไรจะเผาอีกไหมเนี่ย
เขาก็รับปากว่าไม่เผาแล้วแต่
อย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกอย่างนี้ว่าการเผานาเนี่ย
เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นและก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายหมูส่งให้สภ.ไทรน้อยดำเนินคดีต่อไปแล้ว

แล้วผมก็เข้าใจจริงพี่น้องเกษตรกรที่เขาต้องจุดไฟเผาแบบนี้
บางทีมันเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการที่จะไถพื้นที่ให้มัน
มันเร็วด้วยใช่แต่อย่างนี้ถ้าเผาแล้วเนี่ยแบบเนี้ย

ถูกต้องเนี่ยค่ะคือทำให้เกิดมลพิษแล้วมันก็ยังทำลายพวกสิ่งมีชีวิตในดินอีกต่างหาก
มันมีโอกาสจะทำให้บ้านเรือนใกล้เคียงเกิดเหตุเพลิงไหม้
ดูค่ะไหม้ชั่วโมงเดียวใช่ไหมบอกว่าเผาแค่ชั่วโมงเดียว

บ้าเหรอไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะไม่มีใครเขาแบบสบายใจหรอก
ไร่นาอย่ากำจัดวัชพืชวิธีนี้แล้วกันนะคะ
ส่วนชาวนาชาวสวนในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
พบเจอวัตถุประหลาดรูปร่างหน้าตามันแปลก
มันมีสีดำคล้ายกับหินอุกาบาทขนาดเท่าผลมะนาว
อยากรู้จังเลยมันคืออะไรช่วยดูหน่อยค่ะ
ก็ไม่เห็นประหลาดเลย เขียวนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อน เขียว
มันประมาณลูกมะนาว เอองั้นบอกลักษณะหน่อยแล้วกันนะคะ โอ้ย
ค่อนข้างที่จะเป็นทรงกลมแม้จะไม่ได้กลมก
ก็ตามนะแต่ว่าก็คือดูแล้วมันก็เป็นแบบกลมเท่ามะนาวมีสีดำเงาแล้วก็มีลักษณะเป็นรูพุนนิด
มีบุบมีเบี้ยวบางมุมเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าเซนติเมตร
น้ำหนักเนี่ยนะหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง หนักนะ เฮ้ยเอาไปถามไปถามคนนี้แล้วกัน
อะไรยังไงนางสุนันอยู่เย็นเป็นชาวสวนเป็นเจ้าของวัตถุประหลาดนี่แหละ
เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ก็พาทีมข่าวของเราไปดูเลยไอ้จุดที่เจอน่ะเจอตรงไหนอะไรยังไง
ก็เล่าให้ฟังนะว่าเก็บได้ภายในสวนกระถิ่นใกล้บ้านเมื่อหลายเดือนก่อน
แต่เอาจริงคุณนักข่าวไม่ได้สนใจอะไรมากนักหรอกเขาคิดว่าเป็นหินสีดำธรรมดาทั่วไปก็นำมากองเอาไว้
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีญาติพี่น้องแวะมาเที่ยวหาที่บ้านมาก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไง
แล้วก็ไปเห็นไอ้หินดำลูกนี้แล้วก็ขอดูแล้วญาติบอกหุ้ยคล้ายหินอุกาบาทเลย
เธอก็เลยเริ่มนึกขึ้นได้ว่าช่วงที่เจอวัตถุชิ้นนี้ก็เป็นช่วงที่เกิดฝนดาวตกในพื้นที่
เอาล่ะสิงานนี้เธอก็เลยนำวัตถุดำก้อนนี้นะคะไปล้างทำความสะอาด
แล้ว ทดลองทดลองเอาไปลอยในน้ำ ปรากฏว่ามันจมลงไปเลยค่ะคุณ เอาไปลอยในน้ำ

เดี๋ยวนะเอาหินไป ทดลองให้ มันดูดิว่ามันจมน้ำไหมเออลอย

มันแปลกตรงไหนครับ พี่เขาก็อยากรู้ว่ามันเป็นหินอะไร
เห็นลูกเล็กคิดว่าเออมันคงจะแบบไม่หนักมาก ถ้าเป็นหินแล้วลอยน้ำเออว่าค่อยว่าว่ามันแปลก
นี่ก็เป็นความเชื่อความคิดแตกต่างกันไปถูกไหม
แต่เขาก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยพิสูจน์หน่อยตกลงว่าเป็นหินอะไรกันแน่
เอางี้อยากรู้อีกหนึ่งเรื่องความเชื่อดีกว่า
ตั้งแต่ ได้หินนี่มาถามจริงมีเหตุประหลาดอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม เออ

เขาก็บอกไม่มีนะ อ้าวเหรอ
แต่เหตุประหลาดหรือเหตุที่มันน่ายินดีเอ้ยอันนี้มี

เขาบอกว่าเรื่องที่น่ายินดีก็คือตั้งแต่ได้เจ้าหินนี้มา
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวสามสี่ข้างแล้ว

มันเป็นก้อนหินที่นำพาซึ่งโชคลาภแล้ว
แต่พี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เคยได้ต้องไปขอหรือไปสนใจมันนี่
ถูกเองอย่างนี้เหรอ?

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้าหินอุกบาทแบบนี้

ต้องรบกวนอาจารย์ออสแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกแล้ว

ตรงแถว ตรงนั้นใช่ไหม ไม่น่าจะช่วยได้
ตรงแถวกองตันตรงนั้น ตรงนั้นไม่น่าจะช่วยอะไรได้ไปแล้วแต่เอาอย่างนี้มันน่าจะมี

การค้นพบอะไรอย่างนี้อีกนะ

แต่คนละนาซ่านะเออไม่รู้เหมือนกันแหละ

เห็นคุณยายนอนเฝ้าร้านอยู่
นี่กรีดกรีดตัดตัดเพื่อจะไปขโมยของอะครับ

เฮ้ยอย่างที่พี่เขาบอกหลับไม่รู้เรื่องจริง
คนเขากำลังหลับลึกหลับสบายนะแต่คนนี้ผู้หญิงคนนี้
อาศัยจังหวะนั้นแหละทำตัวเป็นมิจฉาชีพ นี่ไง
โอ้โหเขาใช้อาวุธหลายอย่างมากนะคุณชนะ
ทั้งมีดทั้งกันไกล ค่ะ
ตัดตัดตัดเพื่อที่จะอะไรล้วงเข้าไป
เพื่อจะเอื้อมเข้าไปเอากระเป๋าที่ใส่เงิน

แล้วคนที่นอนอยู่คือยายจำเนียนสอนยิ้มอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบเจ็ด

ขายของชำในตลาดสดพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

แกเผลอแกคงง่วงนะอยากจะนอนพัก
แล้วหลับแบบหลับลึกไม่รู้เรื่องเลย
ผู้หญิงคนนี้เอางี้แล้วกันเรียกว่าเป็นโจรเลยเถอะ

โอ้โห นั่งอยู่ตรงนี้พักใหญ่ตัดตัดล้วงตัดตัดล้วง

ไม่รู้ว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิด
ก็เนี่ยนะสิลองวงจรปิดเนี่ยจับเหตุการณ์ได้ชัดเจนเลยนะ

นี่โอ้โหแล้วคุณชิสาเอาไปนะเอาเงินไปหมดกระเป๋าเลยอะ
นะเงินก็ประมาณห้าหกพันบาทนะคุณผู้ชม
ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงในการก่อเหตุครั้งนี้
คุณคิดดูนะคุณจะเป็นขโมยเป็นโจร แล้วอยู่ตรงนั้นกับผู้เสียหาย

พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วคุณตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เปิดหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือกล้องวงจรปิดนี่แหละดูนะคะ
ก็เจอเป็นผู้หญิงวัยกลางคนรูปร่างทวมผมยาว
เดินเข้ามาในร้านทำทีมาซื้อของแหละ
ก็เลยก่อเหตุนะคะในการขโมยของครั้งนี้

โอ้โหเอาไปถามยายจำเนียนผู้เสียหายหน่อยเนาะ

ก็เลยเผลอเอ็นตัวงีบไปหลับไปตรงนั้นแหละครับ
พอตื่นมาผ้ากันเปื้อนทำไมมันมีรอยถูกตัด
ก็รีบล้วงดูเงินโอ้โห
เกลี้ยงเลยค่ะ เนี่ยครับให้ดูอย่างเงี้ย
เห็นไหมกระเป๋าตรงเอี๊ยมที่เขาไว้ใส่ตังค์เป็นรูอย่างนี้เลยอะ
แล้วยายเขาก็ได้ดูคลิปด้วยนะภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
ยายว่าไง ค่ะ ตำรวจก็เปิดให้ดูอะ ยายบอกอุ้ยคุณตำรวจยายไม่รู้จริงว่าคนนี้เป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็นลูกค้ากันมาก่อนหรือเปล่า จำไม่ได้เพราะว่า อืม
คนร้ายน่ะสวมแมสปิดบังใบหน้า
ทีนี้คุณตำรวจก็จะเร่งขยายผลจากภาพวงจรปิดนี่แหละเดี๋ยวติดตาม
ผู้หญิงรายนี้มาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนต่อไปเพราะว่า

ก่อเหตุอุกอาจนะแล้วก็ไม่รู้ถ้ารอดไปจากเหตุการณ์นี้จะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก
จริงครับคุณชิสา อุ้ยน่ะ
ดูสิครับน่าเห็นใจยายมากเลยนะ

เหนื่อยอะเหนื่อยจนหลับลึกขนาดนี้นะแล้วคุณมาทำแบบนี้แล้วเอาเงินยายไปหมดเลยอะ
น่าเห็นใจน่าเห็นใจฝากด้วยนะครับคุณตำรวจครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์
คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูก่อนหน่อย
วิธีในการขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเหล่าบรรดามิจฉาชีพครับ
แล้ว แป๊บเดียวดูลาดราวแป๊บเดียว
เห็นรถคันนี้อ่าท่าทางเฮ้ย
เป็นรถเป้าหมาย แล้ว ดูสิเออสี สวย
ล็อกคอหรือเปล่า คือเขาน่าจะมีวิธีการในการดู
เพราะเขาต้องรู้แล้วว่าถ้าเอาไปเนี่ยต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด
การจอดก็น่าจะดูได้ถ้ารถล็อกคอจริงคอมันจะต้องหักอะ
ใช่ไหม ถูกไหมคะแต่นี่มันตั้งตรงตรงอะค่ะ
อาศัยจังหวะครับคุณผู้ชมครับเข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักบ่ายสองสิบห้า
เหตุเกิดที่หมู่สี่ตำบลหนองผืออำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายวัยกลางคนอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
ใส่กางเกงคลุมถึงเข่าสีดำใส่เสื้อยืดสีดำ
คลุมทับด้วยเสื้อแขนยาวสีเขียวใส่หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า
นี่คือรูปภัณฑ์สถานเบื้องต้นครับ เราบอกเอาไว้เผื่อใครเห็นจะได้แจ้งคุณตำรวจด้วย
ลักษณะคือเข้ามาด้อมมองบริเวณจุดจอดรถที่หน้าบ้านแห่งหนึ่งนะ
ก็คงมาดูลาดเหลาอย่างที่เราบอกไปนะว่ารถคันนี้เนี่ยได้ล็อกคอหรือเปล่า
พอสำรวจดูแล้วว่าปลอดสายตาของผู้คนอ่า
ก็เลยมาขโมยรถคันนี้ไปอย่างง่ายดายเลยค่ะ โอ้โหเอาให้ดูกันแบบนี้นะครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมอยากจะให้ช่วยกันสอดส่องดูแล
อย่างแรกคือเป็นบ่อแสก่อนอย่างที่สองให้ดูพฤติกรรมเวลาโจร
จะมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ลักษณะก็แบบนี้แหละ
เขาอาจจะเลือกรถที่ดูแล้วเนี่ยขโมยง่ายที่สุดอ่าถูกต้อง
ใช้เวลาน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเราควรทำไง ล็อกคอก่อนอันดับแรก
อย่างที่สองก็คือสำรวจดูซิเราลืมสิ่งของมีค่าอะไรเอาไว้ไหม
อย่าไปห้อยไว้แม้แต่อาหารการกินก็ยังหายเลยคุณชนะ
เป็นไปได้นะครับล็อกให้มากที่สุดเพื่ออะไรอย่างน้อยโจรมันยังใช้เวลาในการที่จะ
ปลดล็อกใช่ไหมยังมีโอกาสที่พลเมืองดีแถวนั้นอาจจะมาเห็น
ใช่นะคะอย่างน้อยเราป้องกันของของเราเอาไว้ก่อนนะแล้วก็ต้องขอบคุณคลิปนี้จากเพจอยากดัง
เดี๋ยวจัดให้ Return Part สองที่นำมาแชร์กันด้วยจะได้เตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะคะมาเตือนกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนริมถนนเนี่ยนะคะ

ตรงนั้นอะพยายามจะข้ามถนนใช่ไหม โอ้ย จะมาขึ้นรถ แล้วหลบหลบหลบหลบหลบ แล้ว ชนรถรถกระเด็นต่อไปไปเหมือนกับว่าชนคนที่อยู่ตรงนั้นด้วย โอ้โหแต่ เห็นแบบ นี้แล้วน่า กลัวนะ คุณชิสาครับเห็น แบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหต้องฝากเตือนกันจริงๆ ค่ะเอา เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย เออเหมือนโยนโบลิ่งเลยนะคะนี่ก็ต้องหลบทั้งรถทั้งคนน่ะ จริง ค่ะค่ะ
ขับมาเร็วแล้วชนแบบเหมือนชนแบบชนกระเด็นเลยอะ
จริงค่ะไม่รู้ว่าขับมาชนแบบนี้ด้วยสาเหตุอะไรนะอืม
ไม่ทันหลบอะไรมาหรือว่าควบคุมรถไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นบอกว่าสุดท้ายชนแล้วไม่ยอมรับผิดชอบด้วยเหรอ เนี่ยไงคะก็เป็นสิ่งที่เราก็ตกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมเกาะเหตุแล้วเนี่ยไม่รับผิดชอบทั้งที่หลักฐานก็มีเนี่ยได้ดูคลิปเนี้ยจาก
แฟนเพจเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถเขานำมาแชร์เชื่อว่าก็คงจะเป็นหลักฐานชั้นดีแหละ
ให้กับคุณตำรวจช่วยคลี่คลายคดีนี้หน่อย ถ้าคู่กรณียังไม่ยอมมามอบตัวเนี่ย
ผมว่าเดี๋ยวตำรวจก็ต้องตามจับจนได้เลยนะ อืมนะคะก็ระมัดระวังกันเนอะ
บางทีเนี่ยเราอยู่ชงเราเฉยจอดรถเฉยกำลังจะไปขึ้นรถอยู่
เขาถึงว่าไงอุบัติเหตุคือเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัว

งงแล้วสงสัยมากรถยนต์คันนี้ทำไมถึงทำแบบนี้
นี่มันรถหรือเครื่องตัดย่าครับเนี่ย
โอ้โหดูแล้วก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ว่าทำไมทำไมต้องทำอย่างนี้
นี่มันโอ้โหอย่างกับ รถอย่างกับเครื่องตัดย่า
ที่มันตัดตัดย่าไปแต่ขึ้นไปทำไมครับพี่

จริงแล้วขึ้นไปแบบนี้เอาสุดท้ายมันมีความผิดนะ
หน่วยงานภาครัฐเขาก็รับผิดชอบอยู่นะไปทำของเขาเสียหาย
นี่ต้นไม้เดี๋ยวนี้ก็ราคาแพงด้วยแล้วไหนจะค่าบำรุงรักษาเจ้าหน้าที่เขาอีก

ก็เอาเป็นว่าขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วกันนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรมันก็เกิดความเสียหายกันทั้งนั้น

ระมัดระวังกันด้วยบอนไซต์ล้มทั้งต้นเลยคุณ
พายุลมแรงค่ะก็เป็นอุบัติเหตุได้เช่นกัน
ไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะว่านั่งอยู่ดีเนี่ย
โดนลมพัดมากระทบแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ

ตั้งวงกันแบบว่ากำลังสนุกสนาน

ฝาโอ่งเนี่ยเวลามันกระทบมันจะดังไง

โอ้โหเนี่ยตกใจ
พี่ เขาก็ ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะตลกเหมือนจะขำ

เป็นไปได้นะแล้วทำยังไงดีเลยเนี่ย ก็คืออย่างนี้เวลาฝนตกฟ้าร้องลมพัดแรงเนี่ย
ไปอยู่กลางแจ้งอยู่ในบ้านคุณก็ไปนั่งกินข้าวในบ้านกัน
ถ้าดูสัญญาณแล้วไม่น่าจะดีอะ ส่วนฝาโอ่งถ้าเกิดมันจะปิวแบบนี้
ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นบ่อย เอาหินไหมเอาอะไรหนักมาถ่วงมาทับมันเอาไว้หน่อย คุณทำไงอะ
ใช่ใช่ก็คือไม่ให้มันสามารถเผยอหรือเปิดหรือปลิวไปได้ถูกไหมคะ
อันนี้ก็ต้องหาวิธีป้องกันเพราะว่ามันไม่มีใครคาดคิดหรอก

แต่ให้เพิ่มความระมัดระวังขึ้นไปอีกก็จะช่วยลดความรุนแรงของแต่ละเหตุการณ์ลงได้นะคะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างโอ้โหระทึกมากเลยพี่ใหญ่มาเอง
ใช่ นี่ ช้าง ช้างมันมาแล้วทำยังไงอยู่ไม่ได้แล้วครับ

แปนมาแล้วแปนแล้วถ้ายิ่งไปบีบแต่ปีนปีน
มันจะยิ่งไล่เอานะ แป้นกันใหญ่เลย
ถูกต้องครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณถนนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฮะ
เหตุการณ์เนี่ยอย่างที่เห็นช้างตัวเนี้ยค่ะ
ไล่จะชนรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมา ใช่ เออเป็นช้างป่าด้วยสินะ
ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะอืม
เขาบอกว่าช้างพลายตัวเนี้ยวิ่งไล่จะชนรถที่สัญจรไปมา
คนจะไปก็ไปไม่ได้คนจะกลับก็กลับไม่ได้อีกเหมือนกัน
เรียกได้ว่าจะไปก็ไปไม่ถึงจะ
กลับตัวก็กลับไม่ได้ เอายังไงกันต่อดีละเนี่ย
เอาอย่างนี้ประชาชนแถวนั้นเขาก็พร้อมใจกัน

ให้มาช่วยขับไล่มันออกไปที โอ้ยเอาล่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันระทึกก็จริงนะครับแต่สุดท้ายก็ปลอดภัยทุกคนนะ
รวมไปถึงทุกตัวก็คือเจ้าช้างด้วย ใช่
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะจากติ๊กต๊อกคุณท็อป
ภูรีนัทด้วยที่นำมาแชร์ให้เราดูกันนะ
มาถึงเรื่องที่เราโปรยกันเอาไว้ว่างานแต่งงานเนี่ย
ปกติเราก็จะคุ้นเคยว่ามีชายหนึ่งหญิงหนึ่ง อ่ามันถูกต้องอยู่แล้ว
รักที่ดีควรต้องมีเพียงคู่เดียว แต่ถ้าไม่ธรรมดาเนี่ย
เราไม่นำมาเล่า งานนี้ชายหนึ่งหญิงสามค่ะคุณ ทำไม
แล้วจะเป็นยังไงเอาไปดูค่ะ ผมจะเป็นทาสคุณทั้งชีวิต
จุบทีนึง นี่ คำมั่นสัญญานะพ่อนะ หัว
ชีผมฝนตกไม่ดับ แสดงว่าจะดีเรื่อยๆนะ ด้วยมงคล

อะคนที่
หนึ่งเป็นทาสคนที่สองดูแลทั้งชีวิต คนที่สามมวยแล้วมั้ง อยู่มาได้
กันและร่ำรวยกันไปอะทั้งหมดเลยเนี่ยครอบครัวเราในวัฒนะของเราทั้งหมด

เป็นงานแต่งงานที่คลึกคลื้นสนุกสนานและมีความสุขกันทั่วหน้าจริง
ผมชอบนี่คนแรกที่บอกที่สัญญาเขา
ใจแล้วนะ แน่ใจสิคุณอยู่กันมาขนาดนี้
แล้วเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็จะมีคำแบบกล่าวต่อเจ้าสาวแต่ละคนแต่ละคนต่างกันไปนะ
แล้วก็สวมแหวนแทนใจให้กับเจ้าสาวทั้งสามคนคนละวงด้วย

เจ้าบ่าวคนนี้คือนายสุภเริกชาญเชิดศักดิ์หรือหมอเสือ

เป็นหมอพื้นบ้านแผนไทยชื่อดังอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนทบุรีค่ะ
คือเขามีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาด้วยสมุนไพร
เปิดโรงหมอยาสอสุภเริกนะแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าพิธีที่เห็นเนี่ย
เป็นพิธีแต่งงานตามแบบศาสนพรามของอินเดียนั่นเองนะคะเอาอย่างงี้
อยากรู้จักให้มากกว่านี้หมอเสือเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เรื่องราวเป็นยังไงอยากรู้อยากรู้ค่ะอ้าวเขาบอกว่าเจ้าสาวทั้งสามเนี่ย
อยู่กินกับตัวเขาก็คือหมอเสือเนี่ยจนมีลูกรวมกันแล้วนะ เท่าไหร่
เก้าคน ลูกครอบครัวเขาทั้งหมดนะ โอ้โหครอบครัวใหญ่มาก อบอุ่นคึกคัก
โอ้โหเก้าคนเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมาก แต่อย่างนี้เขาเพิ่งจะมาจัดพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา จริง อ่า
เอาล่ะเขาก็มีภรรยาทั้งหมดสามคนอย่างที่เห็นก็เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นนะ
นี่เขาก็จัดตามความเชื่อตามประเพณีนะเนี่ยค่ะภรรยาคนแรกก็รักกันหวานชื่นดี
หมอเสือก็บอกนะว่าตัวเขาเนี่ยนับถือศาสนพรามนะตามประเพณีเนี่ย
ผู้หญิงต้องมาขอผู้ชายด้วยเขาก็เลยเนี่ยทำตามประเพณีทำตามความเชื่อฝ่าย
เจ้าสาวก็นำสินสอดมาขอสู่ขอเจ้าบ่าวนะคะแล้วเขาบอกว่ายังไงคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาก็มองว่าหากภรรยาจะมาขอเนี่ยนะคะ
มันก็อาจจะไม่ง่ายนะเลยมาอยู่ด้วยกันเฉยเลย นะ คือ
เรื่องของเรื่องที่ยังไม่จัดงานแต่งคือเขาก็คุยกันแล้วไงว่า
ด้วยความที่ว่าเขาก็อยู่กันแบบอย่างนี้ก็มีความสุขกันดีอยู่แล้ว
แต่ผู้หญิงคุณเข้าใจไหมคุณชิสา ผู้หญิงก็อยากจะมีงานแต่งงาน
อยากใส่ชุดเจ้าสาวสวยไง
เรื่องของเรื่องภรรยาทุกคนโอ้โหคุณมีภรรยาที่น่ารักมาก
ทั้งสามคนตั้งใจทำมาหากิน
เก็บเงินแล้วมาจัดงานแต่งเซอร์ไพรส์เขา
คุณคิดดูแล้วกันนะเป็นภรรยาที่น่ารักมากทั้งสามคนเลย
คุณคุณยังไม่ได้บอกผมเลยนะคุณมีเคล็ดลับอะไร
คุณชนะคุณคุณคนเดียวก็ดูแลให้ได้ก่อน
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะมีหลายคนแบบเขา ยังไงคุณต้องการอยากรู้อะไร
รู้ว่าเออการดูแลเนี่ยเขาทำยังไง
เขาบริหาร การบริหารจัดการ
ดูแลทั้งสามคนให้มีความสุขแบบพร้อมกันเท่ากันยังไง
ใช่ไหมล่ะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงแบ่งให้ใครคนละกี่ชั่วโมงอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมเอาอย่างนี้ละกันที่ผ่านมาเขาบอกว่า
ก็อยู่กันมาแบบช่วยกันทำมาหากินแบ่งหน้าที่กันอย่างดี
มีแซวกันคุ้นเคยอยู่ด้วยกันอย่างสมันฉันสามัคคี
ยุคนี้แบบนี้นะความรักมันมีมากมายหลากหลาย
ไม่มีแนวขีดกั้นใดไม่มีกฎเกณฑ์ใดอยู่ที่ความรักที่เราตั้งใจมอบให้กัน
ยังไงก็ให้ครอบครัวนี้มีความสุขรวยกันตลอดไปค่ะ
อะมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ผู้ชาย อยากจะเซอร์ไพรส์ตัวแฟนผู้หญิง ดูซิว่าเขาทำยังไงฮะ ค่ะ เออก็ดีนี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโจรโจรออกมาข้างนอกแล้วโอ๊ยใครเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ฮะ โจรไม่มี เอา
และไอ้ที่ทำร้ายฉันจัดฉันไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นใคร ก็ มันใครกันแน่
นั่นแหละตัวผู้ชายเขานี่แหละ โอ้ยไม่รู้ไปเจ็บแค้นเคืองโกรธมาโทษตัวผู้หญิงเขาทำไม
โอ้โฮ